ผักแกะสลักในชุดเครื่องจิ้มในกลุ่มผักประเภทสมุนไพร ช่างยังนิยมแกะสลักกระชายให้มีความสวยงามด้วยรูปทรงของดอกไม้
เช่น กระชายดอกจำปี เพราะด้วยลักษณะของกระชายที่มีผิวสีน้ำตาล ส่วนเนื้อสีเหลืองอ่อน
ส่วนการแกะสลักกระชายดอกจำปีที่สวยงามได้นั้น ช่างจะต้องเลือกกระชายที่มีความอวบกลมมาแกะสลัก
เพื่อทำให้รูปทรงของดอกไม้มีความสวยงามสมส่วน
อีกทั้งรูปทรงของกระชายที่มีลักษณะอวบกลมยังทำให้ง่ายต่อการแกะสลักเป็นกลีบของดอกไม้
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน